คุณผู้ชมค่ะออกงานอีเวนต์ปุ๊บมีเรื่องให้นักข่าวจ่อไม้ถามปั๊บเลยนะคะ
เริ่มจากเรื่องแรกก่อนแล้วกันเกือบจะทำเจ้าตัวน้ำตาตกในซะแล้ว
อุตส่าห์ตั้งใจว่าเออจะไปทำบุญด้วยการเปิดหมวกเดินเรียรายเงินจากผู้ใจบุญไปแถวเยาวราชคนคึกคักดีใช่ไหม
เอารายได้ไปช่วยน้องหมาน้องแมวจรจัดในระหว่างที่กำลังเดินเรียรายอยู่
คุณผู้ชมสังเกตดีนะพี่ต้นหอมเนี่ยฝากกระเป๋าไว้ที่ผู้จัดการส่วนตัว
ขณะที่คุณผู้จัดการส่วนตัวกำลังล้วงไปที่กระเป๋าเพื่อหาของล้วงไปล้วงมาเฮ้ย
ทำไมในกระเป๋ามันมีมือใครวะอยู่ในกระเป๋าเราเออนะซึ่งพอจับมือเลยเอ้า
มันเป็นมือของคุณป้าท่านหนึ่งที่ยื่นมาหวังจะฉกของในกระเป๋าพี่ต้นหอม
แล้วคือล้วงกันไปจ้าเอ๋จับมือกันพอดีจังหวะตกลุมรัก
ตกหลุมรัก แบบนั้นเลยค่ะ
คราวนี้ค่ะโชคดีที่เธอเนี่ยหยิบเงินในกระเป๋าใส่กล่องทำบุญไปบ้างแล้ว
จากที่มีแฟนคลับโอนมาร่วมทำบุญด้วยนะกว่าสาม สามหมื่นเลยเหรอ

ใจหายใจความยอดเท่าไหร่ยังไงฟังพี่ต้นหอมอีกสักทีค่ะ
ในกระเป๋า สามร้อย
แต่มันถูกเก็บแบบฟูไง
ฟูขึ้นมาเพราะว่าต้นหอมมีอะไรก็จะหย่อนลอยกระเป๋าอย่างนี้

แต่ความโชคดีคือแฟนคลับโอนตังเข้าบัญชีเรา
เราก็เลยเอาเงินสดนี้ไปห่อนใส่กล่อง

ไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่มีตังค์จ้างการ์ดให้เขาเอาไปเถอะร้อยสองร้อยถ้าเราเจอเราก็จะหยิกนะหยิกนะอย่านะหยิกหยิกนะหยิกนะอย่านะหยิกนะอะไรเงี้ยส่งสัญญาณไปก่อน ล้วงมาสิเดี๋ยว
เจอหยิกนะเออระวังให้ดีนะคะนี่เงินเขาจะไป

ด้วยคุณจะแย่งเงินน้องหมาเหรอเออเออนะฮะเคลียร์เรื่องตัวเองไปแล้วเคลียร์เรื่องราวของเพื่อนซีก่อนแล้วกันกับการออกมา
โพสต์ประกาศหย่าของพี่รัศมีแขกับแฟนหนุ่มต่างประเทศเนาะพี่ต้น

กับเพื่อนเลยแต่ก็โพสต์ไปด้วยอารมณ์น้อยอกน้อยใจกันละมั้งนะคะถ้า
เพื่อนจะหย่าจริงๆเนี่ยก็จะปลอบเพื่อนด้วยการบอกว่าหย่าก็หย่าหย่าก็แค่หาใหม่สิเพื่อน เออตัวยง คนนี้ได้แฟนตัวยงตัก เขาโพสแล้วเขาก็ลบไง ก็อาจจะเป็น

ไม่ไม่ฟังปัญหามามาสักระยะหนึ่งแล้วคือ

มันก็จะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น

ฝั่งนี้พอมันทำงานยุ่งอากาศร้อนอะเนาะ

โมโห อาจจะไม่เข้าใจกัน
หย่าก็แค่หย่า หย่าก็แค่หาใหม่หย่าก็แค่หาใหม่
ไม่หรอกรักมันทางไกลให้กำลังใจทั้งคู่แหละ
ฟังแล้วกำลังจะเศร้าแล้วกำลังจะซึ้งแล้วเอาเลี้ยวกลับก็ได้
ส่วนเรื่องของการออกมาโพสต์ประกาศยกเลิกการเดินทาง
เล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศเนี่ยพี่ต้นหอมบอกว่าเกิดจากความไม่พร้อมของผู้จัดงานเขาเองนะ
ก็เขาเลื่อนวันแล้วก็วันใหม่ของผู้จัดงานเนี่ยเป็นวันที่พี่หอมไม่สะดวกแล้วอะ
ประกอบกับการจัดงานมีการเปลี่ยนจากงานโชว์ร้องเพลงเป็นงานทอล์ก
ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่เหมาะสมกับตัวเองเท่าไหร่ก็เลยโพสต์บอกยกเลิกไปแค่นั้นเองค่ะ
ยืนยันว่าจบด้วยดีกับทางผู้จัดการผู้จัดงานนะไม่มีปัญหาด้านการโกงใดทั้งสิ้นค่ะ